ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พัทธลุงกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีผู้ชายอายุสามสิบสองปีเมาเหล้าแล้วเขาถูกยิง
คุณผู้ชมคะตัวคนเจ็บเองยังเมา
งงว่าไอ้ที่ถูกยิงเนี่ยเอ๊ะมันปืนลั่น

ไม่รู้ว่าถูกยิงได้ยังไงนะคะ
สุดท้ายไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านหรือเปล่า
อาจจะถูกเพื่อนบ้านยิงเพราะว่าตัวคนที่ถูกยิงเนี่ยเขาเสียงดังเขาเมาเสียงดัง ครับ
เหตุการณ์นี้ที่จุดชมวิวบนเขาพับผ้าริมถนนเพชรเกษมอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
ตำรวจสพศรีนครินทร์ไปตรวจสอบค่ะคนที่ถูกยิงเนี่ยชื่อว่านายวศินสุขสำราญอายุสามสิบ
ถูกยิงเขาที่ต้นขาขวาก็กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
ในที่เกิดเหตุมีมีดนะคะมันเป็นมีดคล้ายกับมีดแร่เนื้อหมูเนี่ยค่ะ
มีดเล่มนี้ตกอยู่ มีรอยเลือดหยดที่พื้น
คนเจ็บยังงงตัวเองเมาพูดจาวกวนคือเขางงมาก
ว่าเขาโดนยิงได้ยังไงเอ๊ะปืนลั่นหรือเปล่า
หรือถูกคนอื่นยิง

แม่ของคนเจ็บมาแจ้งตำรวจ
ว่าสงสัยว่าลูกชายถูกนายโสพิษขุนชิดหรือในอู๊ดอายุหกสิบห้ายิงหรือเปล่า
ไม่พอใจที่ลูกเมาเมาแล้วถือมีดเดินกวัดแกว่งไปมา

สงสัยว่าในอู๊ดเอาปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่ลูกชายแม่
แล้วหนีไปนอนในห้องเลยมาแจ้งตำรวจค่ะ
ตำรวจเลยตามไปรวบตัวในอู๊ด
ในอู๊ดเนี่ยอยู่ที่สารโรงลานจอดรถที่จุดชมวิว

ตำรวจก็กระจายกำลังตะโกนเรียก
แต่ในอู๊ดเองออกมานะเดินชูมือออกมาให้ตำรวจจับ

อู๊ดบอกว่าผมก่อเหตุจริง

เมาโวยวายเสียงดังอยู่ได้
ส่งเสียงดังรบกวนนอนดูมวยอยู่ดี นอกจากเสียงดังแล้วยังถือมีดกวัดแกว่งไปมา
ตำรวจเลยถามว่าอ้าวแล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุอะไรอยู่ไหน อ่า
อู๊ดบอกว่าโอ๊ยโยนทิ้งไปแล้ว ถามไปถามมาอ้าวปืนอยู่ในห้องพัก
ก็เลยไปตรวจค้นนะคะเจอปืนสั้นแบบประดิษฐ์เองอยู่ในตะกร้า
เจอกระสุนปืนจุดสองสองมีปลอกกระสุนที่ยิงแล้วด้วยปลอกหนึ่ง

คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับแม่ของคนเจ็บ
แม่ก็เล่าว่าเมื่อวานแม่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ปมเหตุมันคือลูกชายแม่เมายอมรับว่าเมาจริง
ดื่มกันที่หน้าห้องพักตั้งแต่ค่ำ
เมาได้ที่ก็โวยวายลูกชายเป็นแบบนี้ตลอดเลย
คงไปสร้างความรำคาญให้กับในอู๊ดที่นอนอยู่ใกล้
อู๊ดนอนดูมวยอยู่คงรำคาญแล้วก็ออกมายิง
ก็เมียว่ายึดตาแต่พวกก็ยึดแต่แกไม่ฟังแกก็ว่ามึงออกไปก็ยิงไอ้เมียออกพอเมียออกก็แกก็ยิงแกได้เปล่าเปี้ยน เปล่าฟ้าเนี่ยก็ยิงยิงยิงเปล่าเขาไม่อยู่
คุณผู้ชมคะที่เกิดเหตุก็ยังมีคราบเลือดของคนเจ็บหลงเหลืออยู่ที่พื้นนะคะ
เราได้คุยเพิ่มเติมค่ะภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ

บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานเธอกับสามีและคนเจ็บ
นั่งทำกระทงอยู่ด้วยกันแถวแถวลานจอดรถ
แต่ก็ดื่มเหล้าไปด้วยเปิดเพลงฟังไปด้วย

ลอยกระทงเสร็จสามีเธอกลับเข้าบ้านกินข้าวนั่งดูมวย
กับคนเจ็บก็นั่งฟังเพลงกันต่อ
สามีไม่พอใจมั้งที่เห็นเธออยู่กับคนเจ็บ
แล้วก็หงุดหงิดด้วยมั้งที่เสียงเพลงมันดัง
เสียงเพลงมันเหมือนกับไปกลบเสียงภาคมวยในทีวี
สามีเดินออกมาพร้อมย่ามหนึ่งใบเรียกให้เธอเข้าบ้าน
คนเจ็บเมาอยู่แล้วอะนะคะ
หยิบมีดพระที่วางอยู่ข้างทำท่าเหมือนจะฟันสามีเธอ
สามีเธอก็พูดแล้วนะว่าอย่านะเดี๋ยวยิงนะ

แต่สามียกย่ามขึ้นมาในย่ามมีปืนค่ะ
แล้วยิงทะลุย่ามไปเลยนัดหนึ่ง
จะไปหาวาน แกจะพา ลูกป้าคนนี้ไปจะไปหาวานนะ ถึงกับปืนนั้นแก ใจในเปล่าแล้วแหละ
คุณจ๋านักข่าวของเราไปที่สพศรีนครินนะคะที่พัทธลุงอะค่ะ
ก็ไปคุยกับตำรวจเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่า
ตำรวจน่าจะสอบสวนผู้ก่อเหตุแล้ว
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุไปห้องสอบสวน
แล้วก็มีการดำเนินการเรื่องประกันตัว
ทีมข่าวก็พยายามจะถามถึงสาเหตุในการก่อเหตุนะคะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนึงค่ะ
แกไม่พูดอะไรเลย ถามอะไรก็ไม่ตอบเลย
คือทั้งคู่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่า

ที่สาธารณะนะคะมีการยื่นขอประกันตัวไป
ส่วนทางคนเจ็บค่ะตอนนี้อาการปลอดภัยและญาติของคนเจ็บ

ตัวคนเจ็บเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง

บอกปืนลั่นใส่ตัวเอง
แต่เขาก็ดูงงนะพี่อุ๋ย

ตอนที่คนเจ็บพยายามจะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปืนลั่นยิงใส่ตัวเอง

เพราะลักษณะการพูดยังเหมือนเมาอยู่เลย
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
มันน่าจะเป็นคำให้การขณะมึนเมา
เดี๋ยวไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของคนเจ็บก่อน
เพราะตำรวจบอกว่าเอาจริงนะไปตรวจค้นบ้านคนเจ็บ
ยาเสพติดเพียบเลย มียาเสพติดเพียบเลยค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าตกลงแล้วยังไง
ตำรวจสพศรีนครินทร์นะคะ คนเจ็บบอกปืนลั่นใส่ขา ครับ
แต่เพื่อนบ้านบอกผมยิงเองรำคาญเสียงดัง